การทำลายสถาบันครอบครัววันนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย
ลูกไม่เคารพพ่อแม่ ลูกศิษย์ไม่เคารพครูอาจารย์
ผมถามว่าถ้าเป็นครอบครัวของใครก็แล้วแต่
ท่านให้เป็นอย่างนั้นในครอบครัวของท่านหรือไม่ผมถามท่านเฉยๆนะครับ
การที่ท่านบอกว่าให้ผมทำสามหนึ่งสองสามสี่ผมก็เรียนไปแล้วว่าผมเข้ามาด้วยอะไร
หน้าที่ผมจบหรือยังถ้ายังไม่จบผมก็จำเป็นต้องทำให้มันจบ
จะจบด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้ต้องการที่จะรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุดนะครับ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็อาจจะ
กึ่งจะเป็นคู่ขนานไปกับสภาในวันที่สองนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วการเปิดสภาสมัยวิสามันเนี่ย
ฉันไม่แน่ใจว่าคนอื่นรู้สึกตรงกันไหมแต่ว่าส่วนตัวฉันคิดว่า
ในช่วงสองวันนี้ควรจะมีความคืบหน้า
หรือพอจะเห็นแสงสว่างได้ว่า
จะใช้กลไกสภาเป็นตัวคลี่คลายสถานการณ์นอกสภาได้หรือไม่
แต่ว่าในส่วนของการได้รับการสัมภาษณ์ของทางฝั่งผู้ชุมนุมกลุ่มในนามของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ
คือเขาก็มองว่าถ้าดูจากการตั้งประเด็นไปโดยรัฐบาล ว่าสภาจะคุยอะไรกัน
เขาก็คงไม่ได้คาดหวังมากนักว่าสภาจะเป็นกลไกนั้นนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่สภายังไม่ได้หมดหน้าที่แค่วันสองวันนี้นะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในสภาจะหมดคืนนี้เนี่ยมันพอจะประเมินได้ว่าเราจะเดินหน้ากับความขัดแย้งนี้ไปกันแบบไหน
คือความขัดแย้งคงไม่ได้หายไปง่ายนะคะทุกสังคมล่ะค่ะ
แต่ว่าเอาแบบตอนนี้ที่มันค่อนข้างจะดุดันเนี่ยมันจะไปกันทางไหน
วันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันนะคะท่านแรกอาจารย์มาจากสถาบันทิศทางไทยนะคะ
เป็นผู้อำนวยการของสถาบันนะคะดรเวทินชาติกุลนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่าน
อันนี้ก็แนะนำลำบากมากเลยค่ะตำแหน่งอดีตหัวหน้าพรรคเกรียนนะคะคุณสมบัติบุญงามอนงค์มงคล
ก็จะรู้จักแกนนอนบ้างรู้จักว่าบอกกรลายจุดบ้างนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์อาจารย์เวทินก่อนค่ะ
อาจารย์ อาจารย์คาดหวังสภาว่าเป็นกลไกแก้ความขัดแย้งได้แค่ไหนคะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะว่าความคาดหวังกับสถานการณ์ต้องต้องแยกกันก่อนนะฮะ
มีข้อเสนออะไรขึ้นมาบ้างอ่านั่นเรื่องหนึ่ง
ทำได้ไม่ได้ขนาดไหนเรื่องหนึ่ง ส่วนผมจะมีความเห็นกับข้อเสนอหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไง

เพราะส่วนตัวผมคิดว่าข้อขัดแย้งนะตอนนี้นะฮะ
ด้วยกลุ่มของผู้ชุมนุมนะฮะ
มันเลยไปกว่าตัวของนักการเมือง
หรือรัฐบาลหรือสภาแล้วได้ไหมฮะ

จุดที่เขาเรียกร้องเขาเขายืน
อันนี้ผมต้องพูดว่าผมยืนมาจากฝั่งที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเขา
ตามจริงเขาเลยไปกว่าจุดนั้นแล้ว ค่ะ
สภาพยายามที่จะใช้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่
ในการที่จะพยายามที่จะหาวิธีที่จะ มีทางออก
แต่ทางออกที่สภาพยายามที่จะทำนั้นเนี่ยนะฮะ
เช่น ที่พูดกันมากเมื่อวานก็คือให้นายก ลาออก
อะไรแบบนี้นะนั่นก็นั่นก็อันหนึ่งนะก็ต้องดูกันไปครับนะ
ถ้าสรุปความได้คืออาจารย์ยังไม่ได้มีความเห็นว่าสภาจะยังคงเป็นได้หรือเป็นไม่ได้แล้ว
ถามว่าต้องถามว่าสมมุติว่าถ้าสภามีข้ออะไรออกมาวันนี้
ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
จะเอาด้วยหรือไม่เอาด้วย

ตอนนี้ มีการพูดถึงเรื่องนายกลาออก
ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม

แต่อีกสองข้อ มันก็ยังอยู่

เช่นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญหรือปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรแบบนี้นะ
ทีนี้เนี่ยถามว่าถ้านายกลาออกแล้วผู้ชุมนุมจะยังไงต่อ
แบบนี้คือเราก็ยังไม่เราก็ยังนึกไม่ออกว่ามันจะไปกันยังไง

เวลาติดต่อก็ไม่รู้จะติดต่อใครเหมือนกันเวลาเชิญมา
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติสามารถประเมินได้เบื้องต้นไหมคะ
อย่างน้อยแค่ลดทอนก็ได้สิ่งที่เกิดขึ้นในสภาจะไปลดทอน
อารมณ์ความรู้สึกหรือข้อเรียกร้องใดบ้างได้ไหมคะ
โอเคคือผลของการประชุมสองวันนี้อาจจะ ไม่สามารถตอบสนอง ความต้องการ
หรือไปรับกับการเคลื่อนไหวภายนอกได้
แต่ว่าการใช้เวที รัฐสภานะมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ และต้องพัฒนา
หมายความว่าแม้ว่ามีการประชุมรัฐสภาแต่ว่ามันยังแก้ไขปัญหาไม่ได้
นั่นเพราะว่าสภาเนี่ยยัง เอาพูดตรงๆนะรัฐสภาเราตอนนี้ไม่ใช่รัฐสภาที่จะสามารถ เอ่อเป็นตัวแทนของเสียงประชาชนได้จริงๆ
อย่างน้อยสุดรัฐสภามีสัดส่วนของสวซึ่งไม่มีจุดเกาะเกี่ยวกับประชาชนเลยนะในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยรัฐสภาตอนนี้มันจึงมีความบิดเบี้ยวอยู่นะครับ
แต่ว่าการคุยกันในสภาเนี่ยมันเป็นในระบบประชาธิปไตยสภามันเป็นกลไกสำคัญมากนะครับ
ซึ่งจะต้องจะต้องพยายามต่อนะครับหมายความว่าแม้ว่าครั้งนี้จะไม่มีผลอะไรมากนัก
แต่ว่าอาจจะต้องพยายามอีกสักสองสามครั้งนะครับ
ทำให้คนรู้สึกได้ว่าสภานั้นเนี่ยเป็นพื้นที่หรือเป็นช่องทางหนึ่งของการแก้ไขปัญหา
อย่างน้อยสุดข้อที่สองอะ ใช่ไหมจริงข้อที่หนึ่งก็ยังได้นะ
ถ้าเสียงของ พักฝ่ายรัฐบาลนะครับสภาในในเสียงรัฐบาลเนี่ย
พักรัฐบาลได้ฟังเสียงข้างนอกแล้วรู้สึกว่าเออ
ข้อเรียกร้องที่หนึ่งเนี่ยเรื่องคุณประยุทธ์ลาออกเนี่ย
ผมคิดว่าจริงสภาบีบได้นะถ้าสภามีฉันทามติในเรื่องนั้นเนี่ยนะครับ
แม้จะไม่อยากออกแต่สุดท้ายก็ออกได้เหมือนกัน
เรื่องที่สองก็คือการแก้ไขรัฐมนูล
ผมคิดว่าการแก้ไขรัฐมนูลนั้นมันก็ต้องผ่านสภาอยู่ดี
ดังนั้นเนี่ยสภาจึงเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถ
เขาเรียกอะไรปฏิเสธการการ การข้องเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้
คุณต้องทำงานแน่นอนแต่ว่าการทำงานในสองวันนี้อาจจะยังยังไม่เห็นผล
ถ้าถ้าประเมินถ้าเอาตัวตั้งคือสามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมในนามคนรุ่นใหม่ก่อนนะคะ
คือข้อหนึ่งข้อสองพอเห็นภาพ
ให้คุณหนูลินก่อนเลย นายกจะลาออกไหมกับสอง
เรื่องรัฐมนุนอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้มากที่สุดด้วยซ้ำไปนะคะ
ข้อสองอะเอาสองข้อนี้ก่อนคิดว่าจะเกิดขึ้นไหมคะ
คิดว่าจะได้เห็นไหมคะ ผมผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ
ว่าคุณประยุทธ์ไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้
อาจจะมีอาจจะช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าอีกสักระยะหนึ่งเนี่ย
ผมว่าแรงกดดันเนี่ยเรื่องนี้ผมคิดสังคมเป็นฉันทามติแล้ว
แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของของของนักศึกษาในเวลานี้นะ
อย่างเช่นคุณสนทิลิ้มทองกุลหรือผู้นำทางการเมืองหลายคน
นะครับที่อยู่อีกปีกฝั่งหนึ่งเขาพูดถึงขนาดว่า
ถ้าประเด็นข้อเรียกร้องภายนอกเนี่ยเป็นข้อเรียกร้องที่พุ่งเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ
เรื่องข้อเรียกร้องที่หนึ่งเนี่ยอย่างคุณประยุทธ์เนี่ย

แม้ว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งสนับสนุนคุณประยุทธ์อยู่
อาจจะเป็นฝั่งอาจารย์ก็ได้นะครับที่ยังสนับสนุนคุณประยุทธ์อยู่
แต่ว่ากลุ่มการเมืองต่างในเรื่องคุณประยุทธ์เนี่ย
ถึงความไม่ไม่มีความชอบทำเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เป็นฉันธามติไปแล้ว
เดี๋ยวดิฉันขอมาข้อสองทีหลังกลับมาที่อาจารย์เวทีค่ะ
อาจารย์ข้อแรกนายกลาออก ผมคิดว่าที่คุณสมบัติพูดนะครับ
ว่าสภาบิดเบี้ยวผมว่าถ้าถ้าสภานี้บิดเบี้ยว
ผมว่าสภาที่ผ่านมามันก็มันก็ไม่ได้บิดเบี้ยวน้อยไปกว่ากันนะฮะ
อันนี้อันนี้ข้อได้จริงนะฮะสองก็คือว่าเรื่องข้อข้อเรียกร้องที่ผมถาม
อันที่หนึ่งก่อนนะฮะ ผมสนับสนุนนายกหรือไม่สนับสนุนเนี่ย
เรื่องหนึ่งถูกไหมแต่ถ้าถามว่าถ้านายกลาออกก็จะมีคนถามขึ้นมาทันทีว่า
เอาและนายกทำผิดอะไร อะคำตอบก็คือว่าอ้าว
คุณไม่ได้ดูแลชุมนุมผู้ชุมนุมวันที่สิบหกสลายไม่ได้ใช้ความรุนแรง
ซึ่งถือว่าดีอยู่ในอันดับที่ แบบว่าผมว่าทั้งโลกกำลัง ถือว่าให้ความ
ให้ให้ยอมรับอะ เออแล้วก็ในด้านเศรษฐกิจก็ ดูว่าอะอาจจะยังไม่ดีที่สุด ของไทย
แต่ก็พยายามที่จะทำให้มันกระเตื้องขึ้นฉะนั้นมันมีทั้งด้านที่ดี
ถูกไหมฮะเช่นการไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการบริหาร
หรือว่าถูกหาว่าใช้กำลังในการที่จะไปสลายการชุมนุมแบบนี้
ทีนี้น้ำหนักมันไม่ได้ไม่ได้มองผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน

ถูกตรวจสอบอย่างหนักมีม็อบออกมากดดันอย่างหนักถูกไหมฮะ
คุณยิ่งรักบอกไม่ลาออกเหตุผลที่ไม่ลาออกเพราะอะไร
เพราะคุณยังบอกมาจากการเลือกตั้งถูกไหม
นายกก็ผมก็ว่าคือถ้าลาออกไม่ลาออกก็คือ
หนึ่งก็ต้องเป็นดุลพินิจของนายกถูกไหมฮะ
กดดันจะอะไรก็ว่ากันไปแต่ก็เป็นดุลพินิษฐ์ของนายกว่าจะออกหรือไม่ออก
ใช่ไหมทีนี้ต้องมาดูกลไก ถูกไหมฮะต้องมา
ต้องมาดูกลไกว่านายกจะออกได้อย่างไร
สภาบีบได้ไหม ถูกไหมฮะสภาบีบได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องไปดูว่า ตัวอะไรนะฮะ ถ้าสภาจะบีบจะบีบด้วยอะไรอะ
พักร่วมเหรอคะ อืมก็พลังประชารัฐก็ก็บอกแล้วว่าไม่ออก
ถูกไหมฮะก็เขาเขาบอกว่านายกไม่ออกเขาเขาไม่ได้ต้องการให้นายกออก
เท่าที่ผมฟังมาแบบนั้น เดี๋ยวให้อาจารย์ประเมินแบบนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวจะมาถามคุณสมบัติด้วยคือสมมุตินะคะ
ถ้านายกจะต้องลาออกโดยบทบาทของพักร่วม
อาจารย์คิดว่ามีพักร่วมไหนยอมปล่อยมือพลังประชารัฐบ้างคะ
มีพักร่วมไหนจะยอมปล่อยมือพลังประชารัฐบ้าง
คุณนุธีไม่ไม่ปล่อยเพราะว่าบอกแล้ว
เชื่อได้เหรอ เชื่อได้นะ ผมไม่รู้ แต่ผมว่าประชาธิปัตย์พูดยาก
ประชาธิปัตย์ผมคือ เราพูดไม่ ได้เออเราเราไม่แน่ใจไม่ แน่ใจ อ่า
แต่ดูแล้วเนี่ยดูจากการออกมาแสดงพลังอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ถึงพักร่วมจะปล่อยถูกไหมฮะไปดูไปไปดูนะ
สมมุติเอาง่ายถ้านายกลาออก ใครจะมาเป็น ถูกไหมฮะใครจะมาเป็น
เอาผมผมเอาแบบนี้เลยว่าสวไม่ต้องมายุ่ง ถูกไหมฮะสวมายุ่งสวก็คุณงดออกเสียงไปหมดเลย
ก็ต้องหาสามร้อยหกสิบหก ถูกไหมฮะสามร้อยหกสิบหก สามร้อยหกสิบหกต่อให้พลังประชารัฐยกมาทั้งพรรคร่วมกับฝ่ายค้าน

คุณยิ่งลักษณ์ยุบสภาเลยนะแล้วก็รักษาการจนกว่าที่จะมีการเลือกตั้งใหม่
ดังนั้นเวลาอาจารย์เทียบเทียบคุณยิ่งรักกับคุณประยุทธ์เนี่ยว่าคุณยิ่งรักไม่ลาออกเนี่ย
ผมคิดว่าการพูดแบบนี้ไม่อยู่บนข้อเท็จจริงเพราะคุณยิ่งลักษณ์ถอยถึงขนาดว่ายอมยุบสภาละ
นี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์บอกว่า
สภาเราตอนนี้ไม่แตกบิดความบิดเบี้ยวเนี่ยมันไม่แตกต่างจากสภาที่ผ่านมา
ขอโทษอาจารย์สภาเราตอนนี้รัฐสภาเราตอนนี้มีสวสองร้อยห้าสิบฮะ
ที่แต่งตั้งโดยโดยเลยนะโดยคอสชเลยอะ
ผมคิดว่าสิ่งเนี้ยต่อให้ ไอ้สภาสวคราวที่แล้วเนี่ย
เรียกว่าสภาผัวเมียอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่
มันยังเป็นฉันธรรมติที่ประชาชนคนเลือกอยู่ดังนั้นไอ้ความบิดเบี้ยวเนี่ย
ทั้งสองสองสภาเนี่ยนะครับระหว่างสภาของของวุฒิสภาของของคุณประยุทธ์เนี่ย
กับวุฒิสภาของก่อนหน้านี้เนี่ยยังไงแล้วเนี่ยวุฒิสภารอบเนี้ย
ก็ยังน่าเกลียดน่าชังกว่าเยอะเลยครับอันนี้เรื่องที่สองนะเรื่องที่สาม
เรื่องผลงานนะคุณประยุทธ์นะผมคิดว่าดัชนีชี้วัดที่ชัดเจนที่สุด
ผลงานของคุณประยุทธ์เรื่องในเรื่องเศรษฐกิจคือ ตั้งแต่คุณประยุทธ์บริหารประเทศมาหกปีเนี่ย
ประเทศไทยเนี่ยนะมีคนจนถึงสิบสองล้านคนครับ คือคุณคุณจะไปวัดอะไรครับ
ราคาพืชผลคือผมไม่รู้ว่าเศรษฐกิจที่อาจารย์พูดถึงว่ามันกำลังดีขึ้นอะ
มันพูดถึงอะไรแต่ว่าตัวชี้วัดจำนวนคนจนที่มันเพิ่มขึ้นมหาศาลขนาดนี้
ถึงสิบสองล้านคนเนี่ย เราจะไม่ถือว่านี่เป็นความล้มเหลวของรัฐบาลที่บริหารโดยผู้นำที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอีกเหรอ
เรียนขอบวกในแง่ของถ้าสมมุติเราเราเล่นหมากอยู่ในในสภานะคะ
คือยังไงคุณสมบัติคิดว่าการมีสองร้อยห้าสิบสวต่อให้อาจารย์เวทินบอกว่าตัดสองร้อยห้าสิบสวออกไปก่อน
ยังไงสองร้อยสิบสวที่มีอยู่ก็มีผลต่อการตัดสินใจของพรรคร่วมเหรอคะ ต่อ
ถ้าสมมุติอาจารย์เวทินบอกเอ้ยคุณ อ่า ไม่คือคือคือผมบอกแบบนี้ไง เพราะไม่งั้นมันจะย้อนไปเหมือนคราวที่แล้วที่ผมเจอคุณจอมขวัญถูกไหม ฮะ ค่ะ
คือไอ้สองร้อยห้าสิบสวมันเป็นประเด็นที่มันก็ถูกทิ่มแทงมาตลอดถูกไหมฮะ
คือคือเงียบไปเลย คือเงียบไปเลยคือให้เหลือแต่สสว่ากันถูกไหมในการเลือกนายก แบบเนี้ย
คือโดยหลักการเนี่ยถ้าดูตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ต้องสามหกหก
ถูกไหมฮะสามหกหกเนี่ยต่อให้พลังประชารัฐย้ายมาตั้งพัก
มาเห็นมาเห็นด้วยกับฝ่ายค้านทั้งพรรคนะฮะก็ไม่พอ
คือนี่เป็นหลักฐานประจักษ์พยานที่ชัดเจนว่ารัฐมนูลฉบับนี้มันบิดเบี้ยว
คุณต้องใช้เสียงถึงเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบหกใช่ไหมสามร้อยห้าสิบสามร้อยหก
แต่ว่าปกติเสียงเกินกึ่งหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล ใช่ ก็ได้แล้ว
ดังนั้นรัฐมนูลฉบับนี้มันบิดเบี้ยวมันจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็ดังนั้นเขาเลยบอกไงว่า เมื่อเมื่ออันนี้มีคนฝากผมมา
นายกลาออกและดำเนินการตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ถูกไหมแต่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันย้อนแย้งในตัวเองไหม
เมื่อรู้อยู่แล้วว่ารัฐมนต์ฉบับนี้บิดเบี้ยวถูกไหมฮะ
นี่แบบนี้โอเคอาจจะบอกว่าก็มันไม่มีตัวอื่น
ก็ต้องทำก็ต้องทำกันไปตาม อาจารย์อาจารย์พูดคล้ายกับแนวคิดที่บอกว่า
ถ้าไม่ชอบรัฐมนูลฉบับนี้ทำไมพักที่ค้านค้านอะ
ถึงมาลงเลือกตั้งกับรัฐมนุนฉบับนี้ใช่ไหมไอเดียประมาณนี้ใช่ไหม
ก็ส่วนหนึ่งนะแต่ บิดเบี้ยว แต่ก็อย่า แต่ก็อย่าลืมว่าพรรคที่ได้ผลประโยชน์ก็มันเป็นกลไกที่เขียนไว้ใช่ไหม
จากรัฐมนุนฉบับนี้ที่สุดก็คือพรรคเช่นอนาคตใหม่
ครับแบบนี้ ไม่ใช่หรอกครับพรรคที่ได้ประโยชน์จากรัฐ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่สุดคือพรรคพลังประชารัฐแหละครับ
หัวหน้าไม่ได้เป็นหัวหน้าพักด้วยนะแต่จริงแล้ว
ผมก็คิดว่าแกเป็นหัวหน้าพรรคนะแต่ว่าแกไม่ยอมรับเป็นหัวหน้าพรรค
แต่ว่าคุณประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ
หัวหน้าพักปัจจุบันนี้ก็เป็นลูกพี่เก่าคุณคุณประยุทธ์
คืออาจารย์อย่าโยนเรื่องอย่างนี้เลยครับแบบว่ารัฐมนุนฉบับนี้
คุณสมบัติเสนอว่าคือเอางี้ประเมินดีกว่า
ประเมินว่าข้อหนึ่งยังไงไม่ได้ถูกไหมคะ

ผมผมผมคิดว่า อ่า ไม่มันมี solution ที่บอกว่า ประชามติ นะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขออาจารย์ กลับขออภัยขอ จบนิดเดียวจบนิดเดียวเชิญค่ะคือผมผมคิดว่าแรงกดดันเนี่ยไปถึงคุณประยุทธ์แล้ว นะครับคุณประยุทธ์อาจจะคิดซับซ้อนผมเข้าใจนะมันไม่ง่ายคือไม่ใช่นึกว่าเออวันนี้ฉันไม่เป็นนายกแล้วก็เลิกได้มันมันในความเป็นจริงมัน ค่ะ
มันจะต้องพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมดนะครับแต่ว่าประชาชนยังไม่เข้าใจความกังวลที่คุณประยุทธ์แบกรับอยู่ นะครับ
ผมคิดว่า ถ้าคุณประยุทธ์ เปิดความรู้สึกแบบตรงไปตรงมานะไม่ไม่ไม่ไม่ปิดบังนะคือต้องพูดตรงๆแล้วนะครับ
หรืออาจจะหาวงที่เป็นวงปิดก็ได้นะเอาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปนั่งคุยกันนะ
มันมีวิธีการพูดคุยกันเจรจาหาทางออกกัน ผมรู้ว่าคุณประยุทธ์เนี่ยไม่อยากให้เกิดสถานการณ์หรอก
โดยสไตล์แกน่ะแกเป็นแกแกพยายามจะควบคุมไม่ให้เกิดความเหตุการณ์ความรุนแรงอะไรพวกเนี้ย
แต่ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ที่หลบไม่พ้นหาก หากคุณประยุทธ์ยังยังยังทำตัวเป็น barrier ขวางขวางกระแสน้ำอยู่
แล้วมวลชนคือตอนนี้แกเป็นเป้ามากผมบอกว่าเลยว่าแกเป็นเป้ามาก
ผู้ชุมนุมทุกคนเนี่ยโอ้โหดูดูการสรรเสริญในที่ชุมนุมแล้วกันถึงคุณประยุทธ์เนี่ยมันมันความรู้สึกมันเต็มมากเลย
ดังนั้นหากไม่เอาคุณประยุทธ์ออกไปจากจากเงื่อนไขหรือสมการเนี่ย
ผมคิดว่า ผลดีที่คุณประยุทธ์คิดว่าตัวเองจะเป็นผลดี จากการที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ย
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเป็นผลเสียต่อสถานการณ์อย่างยิ่ง
เป็นฟืนอันหนึ่งควรจะชักออกไปแล้วเรื่องที่สองให้สภาคุยกัน
เรื่องที่สาม ละเอียดอ่อนหน่อยหาเครื่องมือดีๆนะหามืออาชีพดีๆ
นั่งคุยกันในวงปิดก่อนก็ได้หรือหาหาพื้นที่ที่มันเรียกว่ามันปลอดภัย ค่อยๆคุยกัน ค่ะ
คุณสมบัติอีกสองเรื่องเดี๋ยวดิฉันขอแปะไว้ก่อนขอพักโฆษณาเดี๋ยวมาเริ่มที่อาจารย์เวทินนะคะ
เดี๋ยวเราจะเพิ่มนอกเหนือจากข้อเรียกร้องที่หนึ่งนะคะเป็นข้อเรียกร้องที่สอง
เพราะคุณชวนบอกแล้วนะคะว่าจริงถ้ารีบดึงเข้ามานะคะร่างรัฐมนุนของไอลอมันจะลดทอนได้ไหม
เพราะเขาก็รู้สึกว่าแสนกว่ารายชื่อส่งไปเหมือนที่ผ่านมามีกลไกจะทำให้มันช้าสักครู่ค่ะ
คุยกันต่อค่ะอาจารย์เวทินค่ะนอกเหนือจากข้อเรียกร้องที่หนึ่ง
เรื่องของตัวคุณประยุทธ์เองแล้วฉันขอบวกข้อสอง
อาจารย์อาจจะพูดรวมเลยก็ได้นะคะว่าคืออะไรมันคือทางออกที่จะทำได้กันแน่ในมุมของอาจารย์ก็ได้ค่ะ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยไปไปทีละข้อก่อน เพราะดูดูเหมือนกับว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่ในรัฐสภาถูก
แล้วก็ ผมก็ ฟังจากที่คุณสมบัติพูดเหมือนกันที่อยู่ในม็อบ
ถูกไหมฮะมันมีมันมีสัญญาณที่มันคล้ายว่าในในผู้ชุมนุมเองเนี่ย
ก็จะ ส่งเสียงที่จะกดดันให้พลเอกประยุทธ์ ลาออกนะครับ
รวมอาจจะมีถึงเสียงที่มันระแคะระคายว่าเอา พลเอกประยุทธ์ก่อน
หนึ่งไอ้ข้อสองข้อสามเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ได้ข่าวว่าคุณชวนก็พยายามจะพิจารณาร่างของ
ว่าไอลอจะเอาเข้าไม่เอาเข้า
ค่ะดีหรือไม่ใช่ไหมแต่ว่าแต่ผมว่าประเด็นตอนนี้มันอยู่ที่
มันอยู่ที่ข้อหนึ่งอะวันนี้คือถ้าตอนนี้เลยนะ
สถานการณ์ณขณะนี้เลยก็คือว่า นายกจะว่ายังไงจะออกไม่ออก
หรือจะจะออกจะออกด้วยวิธีอันไหนหรือจะจะไม่ออกแล้วมันจะยังไงต่อ
อาจารย์เนื้อเนื้อหาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันมันมันอาจจะมีหัวเลี้ยวหัวต่อของมันตรงที่จะรวมหรือไม่รวมหมวดหนึ่งหมวดสองด้วยไหมคะเพราะว่าตามข้อเรียกร้องเนี่ยยกตัวอย่างพรรค ก้าวไกล เชิญค่ะ อืม ผม ผม คิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ มันมีบางพรรคที่เขาเสนอไว้ชัดว่าเขาไม่เอา ถูกไหมฮะ หนึ่งสองไม่แก้ ขณะที่ด้านอีกด้านหนึ่งเขาชัด ว่าเขาอยากจะ เพราะมันไม่มันก็โยงไปที่ข้อสามอะ ถูกไหมฮะอืม ใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะอะไม่ ไม่ที่ขออธิบายเพิ่มเติมคือเขาหมายถึงว่า

จริงๆดิฉันถามหน่อยจริงๆเอาเอาลำดับการเรียกร้องตอนนี้ข้อหนึ่งยังสำคัญอยู่เหรอคะ สำคัญ สำคัญมากเลยครับเพราะมันเป็นจุดที่มันร่วมกันทั้งหมด นะครับผมคิดว่ามันต้องเอาออกทีละเรื่อง นะครับไอ้ประเภทเสนอทีเดียวสามมันเป็นไปไม่ได้นะมันเป็น step อะ นะครับเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เป็นฉันทามติเป็นเรื่อง ค่ะ อืมอืม อืม

แบบ อะไรออกมาเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าถ้าเป็นการคุยจริงๆเนี่ยจะต้องอยู่อีกอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีประเด็นขึ้นมาแล้วทีนี้สังคมไทยเนี่ยมันไม่คุ้นเคยกับการคุยเรื่องที่อ่อนไหว เราไม่มีวัฒนธรรมคุยเรื่องนี้เลย ค่ะ
เวลามันมีเรื่องอ่อนไหวขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคนไทยก็จะบอกว่าเรื่องอย่าพูดเลยอ่อนไหวดังนั้นก็จะถูกพับเก็บไว้นะครับ
ทีนี้พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันมีความมันมีความต้องการที่จะพูดเรื่องนี้เวลามันพูดปุ๊บเนี่ย
พอคนเริ่มตัดสินใจว่าฉันไม่เก็บละฉันจะพูดละแต่พอฉันพูดปุ๊บปุ๊บอะ
ก็เป็นการพูดอยู่บนไม่เคยมีไม่มีวัฒนธรรมการพูดที่อ่อนไหวดังนั้นเวลาพูดออกมาปุ๊บเนี่ย
ก็จะออกท่วงทำนองก็จะออกมาอีกแบบหนึ่งคือ โพร่งเลยออกมาก็โพร่งอย่างที่เราเห็นกัน ค่ะ
แต่ตัวเนื้อก็เรื่องหนึ่งนะตัวรูปแบบภาษาใช้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าตัวเนื้อหรือไอ้ตัวที่เขาคิดว่าเป็นแก่นหรือตัวประเด็นอยู่เนี่ย
ผมคิดว่ามันยังมันยังควรน่าจะมีพื้นที่ในการคุยกันเพียงแต่ว่าอย่าไปเอา ภาษาหรือทุกทำนองที่มันมันมันคุยแล้วมันไม่สามารถคุยกันได้
เพราะว่ามันติดกับเรื่องท่วงทำนองของภาษาทีนี้ถ้าเราฝึกฝนค่อยๆเปิดพื้นที่นะ
เราต้องเอาจริงแล้วผมเชื่อว่าเราจะต้องจริงแล้วเราควรจะฝึกฝนควรจะมีพื้นที่คุยเรื่องอ่อนไหวและเราต้องฝึก
ต้องฝึกกันคุยนะฝึกแล้วมันจะค่อยๆทั้งสองฝ่ายนะ หรืออาจจะมีฝ่ายที่สามก็ได้นะไม่ใช่มีแค่สองนะ แต่ว่า อ่าค่ะ
แต่ว่าต้องสร้างพื้นที่ตรงนี้ให้แต่ละฝ่ายมันเป็นการยกระดับสังคมในการคุยเรื่องที่อ่อนไหวและไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ
มันจะมีมาตราหนึ่งก็ยังมาตราหนึ่งมันเคยมีประเด็นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมพอพอพอพอเขาพูดถึงเรื่องของการทำเขตพื้นที่พื้นที่ปกครองพิเศษก็ไปบอกเขาว่าเขาจะแบ่งแยกดินแดนอย่างเงี้ยคือหมายว่า
เราต้องจูนความหมายให้ตรงกันใช่ไหมความหมายคุณสมบัติ จูนความ ใช่คือ

ในในประเด็นข้อสองข้อสามอะค่ะความเข้าใจของดิฉันถ้าดิฉันเข้าใจผิดทั้งสองท่านสอนดิฉันได้นะคะคือสองกับสามเนี่ยมันจะพ่วงกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้เรียนถามแบบนี้ค่ะเอาเอาฝั่งคนที่เรียกร้องก่อนนะคะ
คือถ้าเขาบอกว่าสองกับสามของข้อเรียกร้องเขาเนี่ย
เขาอยากพูดถึงเขาอยากเปลี่ยนแปลงคำถามคือนะคะ

แต่การให้รู้สึกว่ารับรู้แล้วมีโอกาสพูดเนี่ย
อาจารย์คิดว่าสภาใช้ได้ไหมคะ หรือต้องเป็นแบบไหน?
คือผมอะผมผมบอกแบบนี้นะครับต้องเรียนแบบนี้นะครับว่า
จริงแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูข้อได้จริงนะครับ
ม็อบที่ผ่านมาทุกทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะ ออกมากันขนาดไหนนะครับ
หรือว่าใช้เวลาในการชุมนุมยาวนานแค่ไหนนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องพบว่าแพ้ แพ้กับรัฐบาลนะฮะ
แพ้ในที่นี้แปลว่ารัฐบาลเนี่ยจะไม่ทำตามสิ่งที่ม็อบเรียกร้อง
จนสุดท้ายมันเกิดภาวะแทรกซ้อนนะฮะภาวะแทรกซ้อนซึ่งทางฝั่ง
ทางนี้ก็ ไม่อยากให้เกิดอะนะพูดง่ายก็คือรัฐประหาร
มันเป็นมาแบบนั้นโดยตลอดหมายถึงว่าตัวม็อบเองไม่สามารถที่จะเอาชนะ
รัฐบาลได้ถูกไหมฮะมันมาจากเรื่องอย่างอื่น
ม็อบที่มันยุติไม่ได้จะชอบเราจะชอบจะไม่ชอบเราค่อยค่อยมาว่ากัน
ทีนี้ต้องถามว่าณขณะนี้นะครับการออกมาเคลื่อนขณะนี้ของตัวการชุมนุมในครั้งนี้นะครับ
มีอำนาจ ในเชิงกดดัน พอ หรือไม่ ค่ะ
ผมก็ต้องโฟกัสไปที่ว่าแน่นอนเราตกเราแบบโอ้โหเด็กออกมาเยอะถูกไหมฮะ
แต่จริงอีกฝากหนึ่งคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งถูกไหมฮะ
เปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้ เห็นด้วยกับสิ่งที่อาจจะเป็นที่คุณสมบัติพูดว่าเป็นอะไรอะไรลักษณะภายนอกที่ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะสมอะไรแบบนี้นะที่เวลาพูดถึงเรื่องที่ละเอียด

คือใช้สภาไหมคะจริงจริงสภาเป็นเป็นอันหนึ่งแต่ผมว่าตอนเนี้ยผมว่ามันพัฒนาไปเทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลกว่าสภาแล้วถูกไหมฮะสภาก็คุยไว้บางคนว่าสภาคุยกันบางเรื่องคุยไม่ได้อืมอีกข้างนอกเนี้ยคุยกันยิ่งกว่าที่สภาอีกแต่มันก็เป็นอย่างนี้แต่มันไม่เป็นทางการไงจ้ะมันไม่เป
ทำว่าไอ้พื้นที่ที่เรา ถ้าเราพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถูกไหมซึ่งผมไม่รู้ว่าพัฒนายังไงนะครับ เพราะว่าปัญหานี้มันไม่ได้เกิดแต่เฉพาะบ้านเรา ที่ที่อเมริกาก็เป็นถูกไหม hate speech ศาสตร์กัน แบบเนี้ยที่ นู่นที่นี่ที่นั่นก็เป็นนะแต่มันเป็น ค่ะค่ะค่ะ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายค่ะกลับมาที่คุณสมบัติค่ะ ครับ เสนออะไรดีคะเอาแบบเป็นรูปธรรมช่วยกันช่วยกัน คิดหน่อยเร็ว อืม
คุยกัน ใช่ครับแล้ว ก็ผมผมผมขออนุญาตไม่ไม่รู้ว่ามัน คืออาจารย์พออาจารย์พูดว่า แรง คุยกันต้องคุยกัน ค่ะ

ผมผมผมพยายามจะนึกถึงเหตุการณ์อย่างสิบสี่ตุลานะ

เราจะนับได้ไหมว่าเป็นการเคลื่อนไหวมวลชน
นำไปสู่ความสำเร็จในการกดดันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้
แม้ว่าจะเกิดความความรุนแรงนะ
แต่ว่าผมยังคิดว่ามันเป็นปัจจัยที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับ
โดยที่ไม่ต้องมีการรับประหารนะครับ
แต่ว่าถ้าเราดูจากประสบการณ์ในต่างประเทศ
มีประเทศที่อารยะแล้วเนี่ยนะครับ

เขาสามารถใช้กระบวนการพูดคุย แล้วหาทางออกได้

ชอบพูดเรื่องเคสนี้บ่อยมากเลยแกพูดถึงเคส
กรณีการรวมชาติของเยอรมันตะวันออกตะวันตก นะครับ

เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยมันยังมาได้เลย
แต่ว่านั่นเกิดจากการที่สังคมนั้นมีฉันธรรมตินะครับ
การมีฉันธรรมติเนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่ที่บ่มเพาะการพูดคุยนะครับ
แล้วก็มีความคือสามารถมองเห็นความกังวล
มองเห็นเจตนาดีหรือความมุ่งหวังที่อยากจะเห็นชาติพัฒนาขึ้นไป นะครับ
เห็นร่วมกันให้ไปแตะจุดนั้นให้ได้นะ
ถ้ามันมันพยายามเพิ่มพื้นที่แบบนี้ให้มาก
แทนที่มันจะเป็นพื้นที่ที่กล่าวร้ายโจมตีกันแล้วก็ลบกัน
ตอนนี้จริงแล้วมันมันสาดสีใส่กันลบกันแทงใส่กันนั้น
ดังนั้นมันต้องการพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับ
หากปล่อยให้มันมีแค่สองเฉดนี้ลุยกันเนี่ยผมว่าจะลำบากมาก
พื้นที่ของพื้นที่กลางๆของพวกไม่สุดโต่งของแต่ละฝ่ายนะครับ
และมีคนที่ไม่รู้จะเรียกได้ว่าเป็นคนกลางหรือไม่
แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ย
อาจจะยอมรับได้ที่จะเข้ามาร่วมวงในการสนทนา
ผมเชื่อบทบาทของคนกลุ่มนี้มีบทบาทมาก
จะต้องเข้ามาได้แล้วแต่ว่าแน่นอนในบรรยากาศที่คนกำลัง
เขาเรียกอะไรเวียงหมัดใส่กันอยู่เนี่ย
ใครมาแทรกกลางก็จะโดนโดนโดนนิดหน่อยโดนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราเราเราคุยกันนิดนึงนะ
บอกว่ามันเราเรียกร้องหาคนแบบนี้เข้ามา
ผมคิดว่าเราอาจจะออกจากวังวนความรุนแรงที่ทุกฝ่ายกังวลอยู่ได้
แล้วหาอาจจะพัฒนาขยับไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะ
อาจจะไปไม่สุดทางหรอกแต่ว่าอาจจะทำให้สังคมขยับขึ้นไปได้
ที่อาจารย์ที่อาจารย์เวทินบอกค่ะที่คุณชวนพูดถึงคณะกรรมการสมานฉันท์
คือเราก็นึกถึงเมื่อหลายปีก่อนนะ

เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องที่คุณท่านนายกจะออกไม่ออก

มันมีการเสนอเรื่องของการทำพร ประชามติขึ้นมานะครับ
แต่ผมคิดว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่งของอ่า

เรื่องที่แกจะลาออกนี่เหรอครับต้องเราจะลงประชามติเหรอฮะ
ก็มีข้อเสนอขึ้นมา ก็มี ข้อเสนอขึ้นมา แต่ว่ามันมีข้อจำกัดนิดนึงว่า แล้ว อาจารย์ เวทินเห็นด้วยไหม

แต่เขาก็บอกว่ามันทำได้เดี๋ยวไปหาวิธีตั้งคำถามเอา
แต่ว่าต้องคือต้องให้สื่อส่งสัญญาณว่าจะให้เขาเนี่ย
แบบผมไม่รู้นะแต่ก็คือว่าเนี่ยเรื่องนี้ถูกไหมฮะ
ออกไม่ออกอะง่ายๆกันอย่างเงี้ย เอาความเอาความเห็นอาจารย์นะคะ

แต่ถ้าทำแล้วก็ต้องตามนั้นนะฮะ

คุณสมบัติพูดเมื่อกี้แล้วผมก็คิดว่า
อะ คณะเรื่องอื่นเราเห็นไม่ตรงกัน

เพราะว่าไปตั้งกรรมการแล้วคุยกันอยู่

สบายใจกว่า ก็ระดับหนึ่งแต่ว่า

หรือว่าสังกัดก็ได้นะคะอาจารย์คิดว่าจะเป็นกลุ่มบุคคล
กลุ่มบุคคลที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับว่าให้ร่วมคุยด้วยได้

ผมจะบอกว่าเอ๊ะจะเอาใคร เจ้าคุณบินเหรอเจ้าคุณหมอเหรียญทองเหรอเจ้าหลวงปู่พุทธอิสระเหรอพวกมันต่างคนมันก็ต่างคนเหมือนกันหมดอะ ก็ของใครของมันเหมือนกัน อันนี้ตัวแทนของแต่ละฝั่งใช่
ทิศทางไทยจะไปพูดแทนคนอื่นก็เขาก็ไม่เอา
งั้นงั้นถ้าคิดคนที่จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มคนที่จะมาร่วมอะค่ะฝ่ายที่สาม
อาจารย์นึกออกไหมต้องเป็นกลุ่มนักวิชาการกลุ่ม
พอจะแบบมีตุ๊กตาขึ้นมาไหมคะว่า
แต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ

ในฐานะที่ผมเคยเคยอยู่ช่วงเวลาที่คุณฉลาดบริษัทเนี่ย
นำเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปีสามสี่ขึ้นมาจนเกิดรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ย
ผมเชื่อชื่ออาจารย์ประเวศก็ยังพอพอรับได้นะครับ
ในฐานะที่คนที่เคยเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศไทย
แล้วก็ยุคนั้นก็เรียกว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่นะครับ
อย่างอาจารย์สุรักษ์ผมก็คิดว่าทั้งสองฝ่ายก็น่าจะพอยอมรับได้

อาจารย์ประเวศก็ อาจจะดีกว่าอาจารย์สุรัตน์นิดหนึ่ง
แต่ว่าอ่ายัง

อาจารย์วิทินลงเสนอใช่ไหมคะ

ว่าดูกันไปก่อนดีกว่าครับ
เพราะว่าเรากำลังกำลังคิดถึงเรื่องที่มันยังอยู่ในอนาคต

ขณะนี้มันยังดูว่าให้จบวันนี้ไปนะฮะ

ถ้าอยู่ในโหมดคุยเขาจะเขาจะค่อยคิดแล้วจะ

ตอนนี้ใครจะเป็นคล้ายว่าคนที่จะมาเป็นตัวแทนที่จะคุย

ซึ่งเป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายคิดว่าจะยอมรับ

อาจารย์อยากจะอยากจะเสนออะไรบ้างอ่าผ่านโต๊ะนี้ได้

สิ่งที่เราต้องระวังนะขณะนี้ก็คือ
ทำยังไงก็ได้ครับที่จะไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
ผมว่าพยายามเถอะครับได้ไม่ได้ก็ลองดูกันไปครับ
แต่ว่าต้องไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นนะครับ
เลี่ยงความรุนแรง ค่ะคุณสมบัติค่ะ ครับ
ก็เห็นด้วยครับว่าควรจะเลี่ยงความรุนแรงผม
ผมคาดหวังว่าตั้งแต่ผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายนะครับ
โดยเฉพาะรัฐ นะครับจะต้องพยายามยึดหลักการ
นี่เป็นเส้นที่ไม่ควรเดินข้ามมานะครับ
ความรุนแรงจะต้องพยายามไม่ให้เกิดนะครับ
เรื่องที่สองที่ผมขออนุญาตพูดถึงประเด็นย้อนกลับนิดหนึ่งนะครับ
เรื่องที่มีมีไอเดียว่าอาจจะต้องขอลงประชามติ
คุณประยุทธ์ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกนะครับ
ผมคิดว่าอย่าใช้วิธีการแบบนี้นะครับ
มาเป็นวิธีการในการซื้อเวลานะครับ
สอง อย่าทำให้ภาระเนี้ย ตกอยู่กับประชาชนอีกเลย นะครับ
เรื่องนี้ประชาชนเขาเสนอท่านก็ตัดสินใจแล้วกัน
ถ้าท่านไม่ออก ก็ ไม่ออกครับ นะครับ
ไม่ออกก็ไม่ออกนะแต่ว่าถ้าคิดจะออกอะ
ผมคิดว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสม ที่คุณประยุทธ์เนี่ยจะลาออกแล้ว
ส่วนเราสามคนคุยกันไม่จบค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วเรื่องพวกนี้ควรจะคุยกันเยอะ

วันนี้สภาจะจบนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะเปิดสมัยสามัญ

แต่ว่าบรรยากาศจังหวะปิดวันนี้เป็นต้นไปกว่าจะถึงบรรยากาศสภาใหม่
ข้างนอกเขาไม่หยุดนะคะวันนี้ก็ไม่ได้หยุดนะคะไม่หยุดสักวันนะคะข้างนอก
เพราะฉะนั้นเราต้องการพื้นที่พูดคุยกันค่ะ
ไม่ต้องรายการนี้ก็ได้ที่ไหนก็ได้ต้องพูดคุยกันค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ